นั่นคือเมืองทองยูไนเต็ดนะคะพบกับแชมป์เก่าเมื่อฤดูกาลที่แล้วอย่างบุรีรัมย์ค่ะ
ชมความพร้อมก่อนเกมของทั้งคู่กันค่ะ
ซึ่งเกมวันนี้หากเมืองทองชนะได้ก็จะแซงแบงคอกกลับมารั้งจ่าฝูงอีกครั้งนะคะ
พร้อมกับตัดโอกาสลุ้นแชมป์ของบุรีรัมย์ค่ะ
แต่ว่าถ้าหากปราสาทสายฟ้าชนะก็จะไล่ตามเมืองทองเหลือ เก้า คะแนน
มาดูความพร้อมของเมืองทองนะคะ
ธีรทรบุญมาทันก็จะฟิตกลับมาทันลงสนามพบกับบุรีรัมย์ทีมเก่าของตัวเองค่ะ
ขาดเพียงแค่อดีศรพรมรักนะคะกองหลังที่ติดโทษแบน
ส่วนคนอื่นๆอยู่กันครบค่ะทั้งชนาทิพย์สงกระสินอดิศักดิ์ไกรสอนธีรศิลป์แดงดาแล้วก็เคลตันซินวา
มาดูทีมเยือนบุรีรัมย์กันบ้างนะคะ เกมนี้ก็จะไม่มีกรกฎวิริยะอุดมสิริรวมถึงโกซุนกิค่ะ
แต่ว่ากุญซื้อชาวอิราณอย่าง อัฟซินกอบบีนะคะก็เตรียมที่จะส่งจิตปัญญาทิสุ
รวมถึงบรูโน่ โมเรรา ไคโอฟิลิเป้ แล้วก็เดียโก้ หลุยซานโต สามแนวรุกระดับพระกาฬลงสนามค่ะ
จากความพร้อมแล้วนะคะยังมีสถิติที่น่าสนใจของทั้งสองทีมด้วยค่ะ
โดยบุรีรัมย์และเมืองทองนะคะก่อนหน้านี้เคยเจอกันมาแล้วทั้งในฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกและรายการอื่นๆทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ครั้งด้วยกันนะคะ
และ ยี่สิบเอ็ด ครั้งนี้แหละค่ะก็เป็นปราสาทสายฟ้าหรือว่าบุรีรัมย์ที่เก็บชัยชนะไปได้ถึง สิบเอ็ด ครั้งด้วยกัน
เมืองทองสามารถเก็บชัยชนะได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นก็เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานี่แหละค่ะ
ส่วนสองทีมนี้นะคะเคยเสมอกันมาแล้วทั้งหมด เก้า ครั้งด้วยกันค่ะ
ซึ่งการยิงประตูนะคะการเจอกันทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ครั้งเป็น บุรีรัมย์ค่ะที่ยิงประตูได้มากกว่า ยี่สิบสอง ประตู
เมืองทองสามารถยิงได้เพียงแค่สิบสองประตูเท่านั้นค่ะ
และตั้งแต่ย้ายมาใส่สีเสื้อของกิเลนพยองก็สามารถยิงให้กับทีมเมืองทองในการเจอกับบุรีรัมย์ไปแล้วถึง สาม ประตูด้วยกัน
มาดูกองหน้าของทีมบุรีรัมย์กันบ้างนะคะที่กองหลังของเมืองทองต้องระวังไว้ให้ดีค่ะ
นั่นคือดิโก้หลุยซานโตนะคะโดยดิโก้หลุยซานโตเป็นดาวซัลโวสูงสุดของไทยพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาด้วยนะคะ
แล้วก็เคยยิงประตูทีมเมืองทองไปแล้วถึงสี่ประตูด้วยกันค่ะ
สองคนนี้น่าสนใจว่าค่ำคืนนี้จะยิงประตูเพิ่มได้อีกหรือเปล่านะคะ
ส่วนอีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจเช่นเดียวกันค่ะถ้าทั้งสองทีมนะคะ ยิงประตูกันไม่ได้อาจจะเกิดจุดโทษขึ้นก็ได้ค่ะ
เพราะว่าตั้งแต่เจอกันมาทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ครั้งนะคะ สองทีมเคยได้จุดโทษไปแล้วถึง เก้า จุดโทษด้วยกันค่ะ
เมืองทองได้จุดโทษไป สี่ ครั้ง แล้วก็บุรีรัมย์ได้จุดโทษไป ห้า ครั้งนะคะ แต่ว่าทั้งสองทีมต่างพลาดการยิงจุดโทษไปคนละครั้งค่ะ
และนอกจากธีราทรบุญมาทันแล้วนะคะก็ยังมีนักเตะอีกสองคนที่เคยเล่นให้กับทั้งสองทีมนั่นก็คือเมืองทองและก็บุรีรัมย์
สองคนที่ว่าก็มีอดิศักดิ์ไกรสอนนะคะกองหน้าของทีมเมืองทอง และก็จักรพันธ์แก้วพรหมค่ะจอมทัพของทีมบุรีรัมย์ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะลงฟาดฟันกันในสนามศึกซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ไทยลีกวันนี้ สิบเก้านาฬิกาค่ะ
แม่น่าจะมันนะคะเย็นวันนี้แฟนๆฟุตบอลชาวไทยห้ามพลาดเลยค่ะ